ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดวันนี้กันเลยจ้า ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
โพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะมาดูราคาอาหารทะเลกันหน่อยนะคะ
ปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชร์บ๊วยค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมส่วนหอยแครงอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อว่าวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหมช่วงนี้นะ